นี้เราตามความคืบหน้าให้ค่ะกรณีที่ไปพบศพลอยอยู่ในแม่น้ำโขงนะคะที่จังหวัดนครพนม
พบศพหนึ่งคือ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม อีกศพหนึ่งคือ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
แล้วสภาพศพเนี่ยถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
สภาพศพเหมือนกับเป็นลักษณะของการนั่งคุกเข่า
ใส่กุญแจมือมัดมือเอาไว้ด้านหน้า

เอาเหมือนกับแท่งปูนใส่เข้าไปในท้อง
เพื่อที่จะให้มีน้ำหนักแล้วก็ถ่วงน้ำลงไปอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
ก็พยายามที่จะชนะสูตรตรวจสอบนะคะ ว่า ครับ
ทั้งสองศพนี้เป็นใคร
เป็นคนไทยหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนลาว

นายสุรชัยแทร่ด่านว่าใช่หรือไม่ใช่ยังไง
หรือเป็นเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติด
ตอนนี้ที่เขาตรวจสอบก็คือกุญแจมือค่ะ
กุญแจมือที่ใส่ศพไว้สองสองศพเนี่ยนะ

กุญแจมือไม่มีใช้ในเมืองไทยนะ
เป็นกุญแจมือที่ใช้ในต่างประเทศ

ตอนนี้ก็ยังไม่สรุปว่าเป็นใครนะคะ

เขารู้สึกเหมือนกับได้กลิ่นศพโชยมาอยู่ตลอด
ตั้งแต่มีข่าวว่าเจอศพลอยมาในแม่น้ำ

วันนี้ปีใหม่ตอน เช้าทำบุญซะหน่อยดีกว่า ครับ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะจุดที่พบศพอะค่ะ
ที่ฝั่งแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนม

มาประกอบพิธีทำบุญ
สวดส่งวิญญาณตามประเพณีความเชื่อของชาวบ้าน
ขณะทำบุญสวดส่งวิญญาณมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าได้กลิ่นเหม็นโชยในจุดเกิดเหตุอีกแล้วอะ
เหมือนกับเป็นกลิ่นศพอะ สักพักหายไปอืม
เชื่อกันว่าน่าจะเป็นการรับรู้ของดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตนะคะ
ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจโทสุรชัยควรเดชคุป
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ลงพื้นที่มาติดตามความคืบหน้าคดีนี้ค่ะ
เร่งที่จะหาที่มาเร่งรัดเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สืบสวนหาเบาะแสที่มาของการฆาตกรรมนี้นะคะ
เพราะว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญคนให้ความสนใจ
เบื้องต้นก็คือยังต้องรอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียด
พลตำรวจโทสุรชัยบอกว่าเบื้องต้นยังไม่รู้ว่าผู้ตายทั้งสองศพเป็นใคร
เบื้องต้นส่งศพไปส่งตรวจพิสูจน์
ประสานงานไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อให้ทางประเทศเพื่อนบ้านตรวจสอบด้วยนะคะ
ว่ามีบุคคลศูนย์หายไหมมีคดีอาญาอะไรเกิดขึ้นไหม
ศพลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นแล้วแต่ไม่ได้เกิดขึ้นในเมืองไทย
ส่วนกุญแจมือทั้งสองศพตรวจสอบชัดเจนแล้วว่าไม่มีใช้ในเมืองไทยนะคะ

การสืบสวนเบื้องต้นยังไม่ลงลึกไปถึงคนที่เกี่ยวข้องกับการลี้ภัยทางการเมืองอะค่ะ
ถ้าใครคิดว่าญาติตัวเองสูญหายไปอะก็ติดต่อไปได้นะคะเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลค่ะ
นี่ทางเรา พิสูจน์แล้วนะครับเป็นกุญแจมือซึ่งทำในประเทศจีนไม่มีใช้ในประเทศไทย
คาดว่าเหตุที่เกิดเนี่ยน่าจะเกิดด้านนอกด้านจากเพราะพฤติการการกระทำลักษณะนี้นะครับ
แถวจังหวัดริมน้ำโขงเนี่ยนะครับ
เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยก็มีที่ ที่มุกดาหารนะครับลักษณะ
พฤติกรรมลักษณะนี้นะครับคือการฆ่าแล้วก็มีการคว้านท้อง
แล้วก็เอาเสาเสา เสาปูนนะครับ
แล้ว สิบคูณสิบนะครับยาวประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยถ่วงนะครับ
แสดงว่ามีผู้ต้องหาที่ก่อเหตุแบบนี้มาแล้วใช่ไหม

พวกนี้มันก็ต้องคิดว่าแม่น้ำโขงนี่ทั้งลึก แล้วก็แรงเชี่ยวใช่ไหม
ค่าถ่วงน้ำแบบเนี้ยกว่าจะเจอเนี่ยคงยากหรือว่าไม่ก็

ใช่แล้วกว่าจะเจอสภาพศพก็อาจจะยากที่จะตรวจพิสูจน์ว่าเป็นใครอะไรแบบเนี้ยครับ
ก็นี่ตอนนี้ยังแบบโอ้โหคือแทบดูไม่ออกเลยใช่ไหม
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าหนึ่งในสองศพนี้อาจจะเป็นนายสุรชัยแซ่ด่าน
หรือว่า สุรชัยด่านวัฒนานุสรซึ่งเป็นแกนนำเคลื่อนไหวทางการเมือง
ที่ก็หลบหนีคดีไปฝั่งสปลาว
แต่ว่านายสุรชัยแซ่ด่านเนี่ยอายุก็เจ็ดสิบกว่าแล้วนะ

ก็ต้องรอดูว่าทั้งสองศพเนี่ยจะอายุเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
ยังไม่มีอะไรยืนยันทั้งสิ้นนะครับว่าเป็นใครอะไรยังไงนะครับ
แต่ว่าทาง นางปรานีด่านวัฒนานุสรหรือว่าป้าน้อยภรรยาของนายสุรชัยแซ่ด่าน
วันนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องการหายตัวไปของนายสุรชัยแทร่ด่าน
กับเพื่อนผู้ลีภัยทางการเมืองอีกสองคนที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านทางฝั่งสปปลาว
บอกว่าทางภรรยาแล้วก็ญาติของผู้สูญหายอีกสองคนเนี่ย
จะเดินทางไปพิสูจน์อัตลักษณ์ตัวบุคคลกับทางตำรวจ ที่พบศพ
ทั้งสองศพกระแสข่าวที่บอกว่าลูกสาวบอกว่าพ่อปลอดภัยดี
ยืนยันว่ายังเป็นการเข้าใจผิดนะตอนนี้ยืนยันว่าครอบครัวของนายสุรชัยแซ่ด่าน
ยังไม่ได้รับข่าวอะไรเลย แล้วตอนนี้ก็พยายามทำใจอยู่
เพราะถ้านับจนถึงวันนี้เนี่ยเกือบยี่สิบวันแล้วที่นายสุรชัยแทร่ด่านไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลย
โดยปกติแล้วถ้ามีชีวิตอยู่ ก็จะติดต่อมา นี่หายไปยี่สิบวันแล้วไม่ติดต่อมาเลย
โดยนายสุรชัยแทร่ด่านกับคนสนิทอีกสองคนภรรยาบอกว่าถูกชายกลุ่มหนึ่ง
นำตัวออกจากบ้านพักที่ประเทศลาวออกไปแล้วก็ไม่ทราบชะตากรรมมาตั้งแต่วันที่สิบสองธันวาคม
ซึ่งกลุ่มที่ไปหานายสุรชัยที่บ้านพักเนี่ย พบว่ามีข้าวของในบ้านถูกรื้อค้น
สอบถามชาวลาวที่อยู่ข้างบ้านนายสุรชัยได้ข้อมูลว่ามีคนกลุ่มหนึ่งมาพาตัวออกจากบ้านไป
แต่ตอนนี้ทั้งสองศพที่พบที่แม่น้ำโขงที่นครพนมยังไม่ยืนยันนะครับ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตามคดีนี้อยู่นะครับ
ไปสอบถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยในจังหวัดนครพนม ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่า
หลังจากที่เขาได้ไปเก็บศพที่ถูกฆ่าถ่วงน้ำที่อำเภอเมืองนครพนม
มีน้องที่รู้จักกันที่อยู่ในอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมโทรมาบอกว่า
เมื่อวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมก็มีศพแบบนี้แหละ ถูกฆาตกรรมใส่กระสอบปุ๋ยถูกมัดแขนขา
มาติดริมแม่น้ำโขงติดริมตลิ่งที่ท่าอุเทน
แต่ทหารมีฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณนั้นได้ทำการเก็บกู้ซากศพ
แล้วก็ไม่ได้แจ้งให้ผู้นำหมู่บ้านกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยทราบ
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่คาดว่าคนที่ลงมือก่อเหตุ
ต้องเป็นมืออาชีพและเตรียมการมาอย่างดี
เพราะทั้งกระสอบที่ใส่ศพมีการเย็บอย่างดีแล้วก็มีการมัดปมเชือกแบบมีความชำนาญ
ส่วนที่จะบอกว่าทั้งสามศพที่ลอยติดน้ำนั้น คือเขามีพบอีกศพหนึ่งแล้วด้วยนะ
ไม่รู้ว่าเป็นศพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใดเนี่ยนะ
ยังไม่ฟันทงว่าจะเป็นบุคคลที่กำลังเป็นกระแสเกี่ยวกับทางการเมือง
ลีภัยไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่เพราะในจังหวัดนครพนมจะว่าไป
มันก็มีเรื่องของธุรกิจสีเทาอยู่
ทำไมถึงไม่รู้เรื่องครับผม อืมอันนี้ผมไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับ
เขาก็ บอกได้เพียงไม่เยอะ นะครับ แล้วก็ แม้กระทั่งชาวบ้านเอง ก็แทบจะไม่รู้
ต่างจากศพที่พี่ไปเก็บมา

ที่คล้ายกัน แล้วก็มีเป็น

ก็คือเป็นลักษณะสวมจากเท้าขึ้นมานะครับผืนหนึ่งแล้วก็อีกผืนก็สวม
จากหัวลงไปนะครับแล้วก็ลักษณะการมัดอะไรทุกอย่าง คล้ายกับ ของ
คือจริงแล้วตามรายงานข่าวเบื้องต้นเนี่ยก็คือพบสองศพ ครับ
กับยี่สิบเก้าธันวาคมแต่เหมือนกับเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่ามีรายงานว่าจริงแล้วพบอีกศพหนึ่งคือยี่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา
เรื่องของอีกศพนึงเนี่ยค่ะนายกฤษดาบุญรมีผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
ตำบลท่าจำปาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมบอกว่า
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ประมาณ ห้าโมงเย็น
ได้รับแจ้งจากหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง
หรือเรียกย่อว่านรขอในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
พบศพลอยมาอยู่ในน้ำสภาพศพถูกใส่ไว้ในกระสอบ
แล้วก็ให้ไปดำเนินการจัดการโดยนรข จะใช้เรือ
ลากศพไปไว้ที่ริมตลิ่งที่แม่น้ำโขงนี่แหละ

ก็ได้มีการประสานไปที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
เพราะว่าที่บริเวณสุสานเป็นพื้นที่ดูแลของหมู่สอง
ก่อนจะมาพบว่าศพที่นรขอลากมาไว้อะ

คาดว่าหลุดแล้วก็ลอยไปตามกระแสน้ำ
เพราะว่าวันนั้นน้ำไหลแรงน้ำเชี่ยว

มีข้อมูลว่าศพถูกพบตั้งแต่ยี่สิบห้าธันวาคมเนี่ย
ไม่จริงเพราะว่าเท่าที่ได้รับแจ้งก็คือยี่สิบเจ็ดธันวาคม
พบศพตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าแล้วแล้วทางนรขเนี่ยก็เป็นหรือว่าทหารเนี่ยครับเป็นคน
อันนั้นนะผมไม่รู้จักมันอาจจะมาติดมาก่อนหน้านั้น
แล้วทีนี้ที่เขาแจ้งมาเนี่ยเขาแจ้งมาว่ามันจะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
อันนั้นมันจะลอยมามาติดอยู่ที่นี่ก่อน

ตามที่ผมรู้คือผมผมมาทราบข่าววันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
อาจจะเป็นก่อนหน้านั้นหรือว่ามันมาติดอยู่ที่นั่น
กี่วันผมก็ไม่รู้ไอ้ตัวนั้นนะ
เหมือนกับอ่านมาติดอยู่ก่อนตั้งแต่ยี่สิบห้า
แล้วก็ลอยมานำศพขึ้นมาคือยี่สิบเจ็ดนะคะ ครับ
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามจากนรขอประจำจุดในหมู่บ้านนี้

แต่เจ้าหน้าที่ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
ก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็พาไปดูที่สุสาน

ก็บอกว่าช่วงเย็น ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
ศพลอยไปติดที่กระชังเลี้ยงปลาของชาวบ้าน
ชาวบ้านใช้ไม้เขี่ยศพออกจากกระชัง

นรขอเห็นก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจ
แล้วก็นำเรือออกไปใช้เชือกผูกศพ
ลากไปไว้ที่สุสานท้ายหมู่บ้าน

มีคนพบศพลอยไปติดที่ริมตลิ่ง
ก็คิดว่าน่าจะเป็นศพเดียวกันแหละค่ะ
ที่ลากมาเพราะว่าสภาพคล้ายกันมาก
ส่วนที่ชาวบ้านบอกว่านรขอนำศพขึ้นมา

ไม่จริงดังนั้นเบื้องต้นตอนนี้ก็คือสองศพ อื

แต่ก็อาจจะมีพื้นท่งพื้นที่หลุดลอยอะไรไปบ้าง
ไปติดอยู่ตรงนั้นก่อนลอยมาอีกจุดหนึ่งคือ

แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือสองศพที่เจ้าหน้าที่เขาเก็บไว้นะ